พ่อตาท่านหนึ่งเขาอดรนทนไม่ไหวจริงเขาบอกว่าเนี่ยนะลูกเขยคนเล็กของบ้านเขาเนี่ยมันเกินไปคือมันเกินไปมันเกินไป
เนื่องจากว่าเหมือนกับอยากจะให้คนในบ้านคนในครอบครัวรวมทั้งพ่อตาแม่ยายต้องอยู่ใต้อำนาจของลูกเขยทั้งหมด ครับ
แล้ววันดีคืนดีล่าสุดวันเกิดเหตุเนี่ยลูกเขยจะใช้มีดอะค่ะมาแทงพ่อตาสุดท้ายพ่อตายิงสวนเจ็บสาหัสแบบนี้เพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆกับพฤติกรรมลูกเขยนะคะที่เป็นใหญ่เป็นโตในบ้าน
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ภายหลังจากที่ตำรวจสภนาข่าได้รับแจ้ง ว่ามีคนถูกยิงอะค่ะก็เป็นเรื่องราวที่พ่อตาปืนโหดอะนะ
พ่อตาเนี่ยเป็นคนสูงวัยแล้วด้วยเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมลูกเขยคนนี้
สุดท้ายตัดสินใจยิงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักแห่งหนึ่งนะคะ
ในตำบลหมู่ม่นอำเภอเมืองอุดรธานี
ทีนี้ประเด็นคือคนที่ถูกยิงเนี่ยค่ะเป็นลูกเขย ทราบชื่อคือนายชัยกฤษ
วัย ห้าสิบสอง ปีนะคะมีร่องรอยบาดแผลถูกยิงที่ลำคอหนึ่งนัดกระสุนฝังในนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นบ้าน
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนท่านเมื่อสักครู่นี้คือคุณตา
คุณตาที่เป็นพ่อตานะคะที่มีการใช้อาวุธปืนยิงลูกเขย
ใกล้กันค่ะคุณผู้ชมในบ้านมีมีดสปาต้ายาวห้าสิบเซนติเมตรวางอยู่
ซึ่งมีดสปาต้าเป็นมีดที่ลูกเขยจะใช้ในการมาแทงคุณตาก่อน
สุดท้ายคุณตาก็ต้องโอ้โหยิงสวนเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานยาวมากเป็นอาวุธมีด
ขณะเดียวกันเดี๋ยวมันจะมีปืนพกสั้นนะคะเป็นปืนขนาดเก้ามมของคุณตาที่ใช้ในการยิงลูกเขยวางอยู่ที่โซฟา
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกัน ทีนี้จากการสอบถามคุณตาค่ะจ่าสิบเอกวันนีนะคะ
มือปืนท่านนี้วัยเก้าสิบสี่ปีแล้วคุณผู้ชมเขาเป็นอดีตราชการทหารด้วยนะคะ
คุณตาบอกว่าคือไอ้ลูกเขยคนเล็กของบ้านเนี่ยคนเจ็บนะ
มันชอบทำตัวกลางอะหนูโอ้โหมันเกินไปมันทนไม่ไหวจริง
มันชอบให้ทุกคนในบ้านอยู่ใต้อำนาจมันหมดวางตัวคุมทุกคนนะคะ
แล้วก็ลูกเขยเนี่ยเป็นแบบนี้อลวาดอยู่บ่อยครั้งค่ะสุดท้ายคุณตาทนไม่ไหวจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ลูกเขยเนี่ยอลวาดใส่ลูกสาวบ้างตาเห็นแล้วก็รับไม่ได้
หัวอกคนเป็นพ่อแล้วก็ล่าสุดจะโดนฟันตาก็เลยตัดสินใจยิงสวนเพื่อป้องกันตัวค่ะ
แล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะคะคุณตายังบอกด้วยว่าลูกเขยเนี่ย
วันที่เกิดเหตุจะมีการใช้มีดสปาต้าเข้ามาฟันเมียของคุณตาที่ป่วยติดเตียงเนี่ยนะคะ
หรือว่าแม่ยายนี้ด้วยเขาก็เลยทนไม่ไหว
ทีนี้จากการสอบถามนางตุ๋ยค่ะเป็นลูกสาว ลูกสาวของคนที่ก่อเหตุนี่แหละเนี่ยนะคะ
ก็เป็นสมาชิกในครอบครัวเหมือนกันเขาบอกว่าตัวน้องเขยเนี่ยคนเจ็บนะคะ
เดิมทีเนี่ยเป็นเหมือนเป็นอดีตพนักงานเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านช่วงเสาร์อาทิตย์ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอกำลังอาบน้ำให้คุณแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
ทีนี้ตัวน้องเขยคนนี้ค่ะเปิดเพลงพญาโศกตัวเองก็เลยเอ่ยปากว่าเอ้ย
เปิดเพลงเบาหน่อยได้ไหมหรือว่าปิดเพลงได้ไหม
เพราะว่าพ่อแม่ก็ป่วยคนแก่ป่วยอยู่ไม่อยากจะให้รบกวนนะคะ
สุดท้ายตัวน้องเขยเนี่ยทนไม่ไหวค่ะเหมือนกับโมโหอารวาสคุ้มคลั่งถือมีดมาจะฟันคนในบ้าน
ก็เลยเกิดเหตุสลดแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือนอนจมกองเลือดโดนพ่อตายิงเจ็บสาหัสค่ะ
พ่อยังบ่สบายระวังสิล่ะ เลย ด่าขึ้นมาบัดเนี่ยถือมีดขึ้นมา พ่อพ่อหยิบเนี่ยแหละเพราะว่าอย่าถือมีด
เพลงพญาโศกเขาเอาไว้เปิดในงานเศร้างานศพ
แต่มาเอามาเปิดตอนที่แม่ไม่สบายนอนติดเตียง

ญาติพี่น้องก็เลยไม่พอใจสุดท้ายก็เป็นเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับ